มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งนะฮะอายุหกสิบสามปีครับ
เช้าวันนี้ตีห้าครึ่งนะครับก็ออกจากบ้านจะไปใส่บาท
แต่ต้องข้ามถนนนะฮะเป็นถนนเอกชัยช่วงระหว่างซอยสี่สิบ
ตรงข้ามตลาดปิ่นทอง ตรงนี้มีทางม้าลายแล้วก็มี ไฟจราจร
แต่ต้องกดสัญญาณใช่แต่คุณยายเนี่ยกดไม่เป็นท่านก็จะเดินข้ามไปข้ามมา
เช้าวันนี้ตีห้าครึ่งถูกจักรยานยนต์พุ่งมาชนจนเสียชีวิตนะฮะ
จักรยานยนต์คันนี้คนขี่เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปีเท่านั้น
ตอนนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาลเลยยังให้ปากคำอะไรไม่ได้เลย
ไม่รู้สึกตัวเนี่ยตำรวจอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
โอ้โหมันน่าเศร้ามากแล้วคุณยายกำลังถือถุงแกงถุงข้าว
จะข้ามถนนไปรอใส่บาทพระอืมนี่ครับผู้เสียชีวิตชื่อว่านางทองก้อน
อมรินบัญชาอายุหกสิบสามปีนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงทางม้าลายข้ามถนนนะฮะ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟนะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันหนึ่งฮะ
ที่ล้มคว่ำอยู่แล้วก็คนขี่ก็เป็นเด็กชายุสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์นี้เป็นอย่างนี้ครับตีห้าครึ่งเช้าวันนี้ฮะ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นางกองทอดคุณยายก้อนทองนะฮะ
คุณยายก้อนทอง เดินออกมาจากบ้านในซอยเอกชัยสี่สิบเก้าก็ถือถุงข้าวกับถุงแกงมาด้วย
ก็ตั้งใจว่าจะข้ามถนนไปใส่บาทพระที่หน้าตลาดปิ่นทองนะ
ทีนี้คุณยายก็อายุเยอะแล้วหกสิบสามก็กดเครื่องกดหยุดสัญญาณไฟ
ข้ามทางม้าลายไม่ได้ฮะก็เลยอาศัยจังหวะรถโล่งแล้วก็เดินข้ามเอา
ระหว่างที่เดินมาถึงช่องทางขวาสุดจะถึงเกาะกลางถนน
พุ่งชนคุณยายอย่างจังจนคุณยายเนี่ยล้มลงนะฮะแล้วก็นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนั้น
ในมือยังกำถุงแกงไว้แน่นเลยส่วนจักรยานยนต์ที่ชนยายนะครับ
ก็เสียหลักไปล้มอยู่ห่างจากจุดที่ชนประมาณห้าสิบเมตร
คนขี่จักรยานยนต์ ล้มลงไปเหมือนกัน หมวกกันน็อกที่ใส่มาก็หลุดด้วยนะครับ
ศีรษะก็กระแทกกับพื้นนอนหมดสติอาการสาหัสอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกัน
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่า
คุณยายก้อนทองเนี่ยกำลังเดินข้ามถนนแล้วก็จักรยานยนต์เนี่ยขี่ตีคู่กันมาสองคันนะฮะ
ด้วยความเร็วสูงเลยนะครับคล้ายกับแข่งกันมา
แล้วก็กระเด็นไปอีกห้าสิบเมตรส่วนคุณยายก็บาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ตรงถนนนะครับ
หายใจรวยเลยเลยตอนนั้นนะครับซึ่งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามมาช่วยกัน
พยายามบอกยายว่าอย่าหลับนะอย่าหลับนะอดทนหน่อยเดี๋ยวกู้ภัยมาโทรไปแจ้งแล้วนะครับ
ทุกคนก็พยายามช่วยกันนะฮะประคองคุณยายเข้าข้างทางนะ
แต่ก็ไม่กล้าเคลื่อนย้ายอะไรมากกลัวจะไม่ถูกหลัก
เพราะว่าบาดแผลของคุณยายเนี่ยกระดูกหักแขนขาหักแล้วก็มีอาการหนัก
พอกู้ภัยมาปรากฏว่าคุณยายเสียชีวิตแล้ว
คู่กันแล้วเกี่ยวกันมาแหละเพราะเราเท่าที่เราเห็นนะเห็นมอไซค์นอนอยู่ข้างคนแก่คันหนึ่ง
รถผู้หญิงเหมือนกันแต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่ได้สังเกตเออเกี่ยวกับล้ม
ประมาณทรงว่าไอ้คันนี้มาเร็วออกขวามาเนี่ยเพราะคุณยายก็จะถึงนี่อยู่แล้ว
เรากล่าวว่าแกไม่รอดทีแรกยายคุณยายแกยังหันอย่างนี้อยู่เลยหันหน้าสายไปสายมาอยู่
ลูกสาวคุณยายบอกว่าปกติทุกเช้าคุณยายจะออกมาจากบ้านนะครับเดินไปใส่บาทพระที่หน้าตลาดปิ่นทอง
ก็ต้องข้ามถนนทำแบบนี้มายี่สิบปีแล้วนะ
เคยบอกแม่ว่าโอ้โหอายุเยอะแล้วแม่อย่าออกไปเลย
ใส่บาทตอนเช้ามันอันตรายเดี๋ยวถูกรถเฉียวชนขึ้นมามันจะไม่คุ้ม
จะบาดเจ็บไปเปล่าแต่พอเตือนไปแม่ก็จะบอกว่าไม่เป็นไร
ก่อนเกิดเหตุสองวันเพิ่งซื้อเสื้อผ้ากับถุงเท้าคู่ใหม่ให้แม่
บอกแม่ว่าอยากให้ใส่เสื้อผ้าสวยตอนนี้กรุงเทพอากาศหนาวด้วยนะ
แล้วก็อย่าเพิ่งออกไปใส่บาทล่ะเช้าวันนี้ แต่สุดท้ายแม่ไม่เชื่อ
ค่ะ ออกไปใส่บาทครับแล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิต
ออกแต่เช้าแกก็จะไปใส่บาททุกวันพระวัดสิงห์แกก็จะต้องไปรอพระทุกวัน
ไปทุกวันแหละแกจะออกประมาณตีห้าครึ่งตีห้าสี่สิบประมาณนี้
บอกว่าแม่อย่าไปเลยเพราะตอนเช้าอากาศหนาว
เมื่อสองวันนี้แหละเตือนแม่ว่าแม่อย่าออกไปเลยซื้อถุงเท้ามาให้แก
แม่อย่าออกไปเลยนะ อากาศมันหนาวแล้วเนี่ย นอนก็ใส่ถุงเท้าด้วยอะไรอย่างนี้
ก็จะสั่งแกไว้ แกก็พูดว่าแม่ไม่เป็นไรหรอกคนแม่คนเดินมาแม่ถึงจะข้าม
ถ้ามีคนแบบจะข้ามด้วยแม่ถึงจะข้าม
ทางมาลายที่ถนนเอกชัยซอยสี่สิบเก้าหน้าตลาดปิ่นทอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูเนี่ยฮะทางมาลายใหญ่นะ
แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกเหมือนกันทุกคนคุณเขียนมาสอนมีไฟอย่างนี้ด้วย
แต่รถไม่เคยจอด ประหลาดใจเนอะไม่เคยจอดเวลารถเห็นทางม้าลายแล้วไม่หยุด
ให้คนข้ามอะ ใช่ ยังไงต้องหยุด ต่อให้คุณยายเนี่ยกดไฟเขียวไฟแดง
หยุดถูกต้อง เนี่ยฮะชาวบ้านก็เลยฝากบอกหน่อยว่า
โอ้โหเจ้าหน้าที่ช่วยมาดูหน่อยแล้วมากันเร็วด้วยหยุดก็ไม่หยุด
ต่อให้บางทีกดสัญญาณไฟแดงแล้วให้รถหยุดเพื่อเขียวคนจะข้ามรถก็ไม่หยุด
นี่ฮะส่วนเรื่องของคดีนี้นะครับตำรวจสอนอบางขุนเทียน
อายัดตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนขี่จักรยานยนต์ไว้แล้ว
แต่ตอนนี้ยังสอบปากคำแจ้งข้อหาอะไรไม่ได้ยังอยู่โรงพยาบาลยังไม่รู้สึกตัว
เพราะหมวกกันน็อกหลุดแล้วหัวกระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัส
นี่ฮะชาวบ้านบอกแข่งกันมาโอ้โหชนกันเองแล้วก็ไปชนยาย
แล้วก็อายุแค่สิบสี่ขี่รถจักรยานยนต์ ใช่ ต้องไปตามหาอีกคนนึงอะ ครับ